สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
วันนี้หลายพื้นที่ยังพบฝนตกอยู่นะคะแต่ก็ไม่มากเหมือนก่อนหน้านี้ค่ะ
โดยประเทศไทยของเราเข้าสู่ฤดูฝนมาหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
ให้ค่ากลับมาเป็นปกตินะคะไม่มากเหมือนช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ
แต่หลังจากนี้คุณผู้ชมฝนที่ประเทศไทยจะลดน้อยลง
ซึ่งจากการตรวจสอบแผนที่อากาศนะคะพบว่า
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันเนี่ย
จะมีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้หลังจากนี้ประเทศไทยฝนลดลงนั่นเองค่ะ
ส่วนที่ประเทศรัสเซียค่ะที่เมืองคลาสโนยักษ์นะคะ
ฝุ่นเยอะค่ะคุณผู้ชมแตกต่างจากประเทศของเราเลยค่ะ
ท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะไม่ได้เกิดจากเมฆฝนใดทั้งสิ้นฝุ่นทั้งนั้นเลยค่ะ
เดือดร้อนประชาชนต้องอบพยพออกจากพื้นที่นะคะไปยังพื้นที่ปลอดภัยค่ะ
ซึ่งเมืองคลาสโนยาของประเทศรัสเซียนะคะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วค่ะ
แซงประเทศอินเดียและจีนที่มีฝุ่นมากที่สุดในโลกค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ